งานนี้บอกเลยว่าอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งบุญจริงนะคะ
สำหรับหนุ่มหล่อคนนี้เคนภูมิคนอะไรนอกจากหน้าจะหล่อแล้วใจยังหล่ออีกด้วยนะคะ
ล่าสุดนี่เขาเปิดประมูลต้นไม้ของเขาต้นไม้ของเขานี่ไม่ใช่ว่าราคาถูกนะคุณผู้ชมค่ะ

ใช่เนี่ยเป็นดงเลยนะแล้วก็ยังส่งต่อน้ำใจจากการประมูลขายต้นไม้ต่าง
ซึ่งล่าสุดคุณรู้ไหมปิดประมูลได้ถึง แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท

หนุ่มเคนเนี่ยยังประกาศควักเงินตัวเองสมทบทุนครบอีกหนึ่งล้านบาท
เพื่อบริจาคให้กับโรงพยาบาลปัตตานีนะคะ
ที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ในขณะนี้

มีคนที่อยู่ที่ปัตตานีเขา
ส่งรูปแล้วก็ข้อความมา
ว่าที่นู่นแบบว่าขาดแคลนชุด

เดี๋ยวเราเร่งหาต้นไม้นะภายในสองวันในไลฟ์ขายต้นไม้เนี่ย
จบไปที่ แปดแสน แปดแสนกว่าบาท
แล้วเราก็ได้สมทบทุนให้ครบหนึ่งล้านบาทนะครับ
เพื่อนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลปัตตานีนะครับ

แล้วก็ยังโพสต์ภาพคู่กับต้นไม้อยู่ตลอดจนโดนแซวว่ายังไงรู้ไหม

เพราะว่าสามารถเพิ่มมูลค่าและกระแสให้กับตลาดต้นไม้ได้เป็นอย่างดี
หลายคนก็เลยยกให้หนุ่มเคนเนี่ยเป็นตัวพ่อแห่งวงการไม้ด่างไปแล้วค่ะ
งานนี้เจ้าตัวบอกโอ้โหปลื้มมากแฮปปี้สุดกับฉายาต่าง
เพราะมีความสุขที่ได้ทำแล้วก็ได้ให้ความรู้เรื่องต้นไม้ด้วย
ส่วนงานหน้าจอที่หลายคนคิดถึงว่าเออเมื่อไหร่จะได้เห็นเคนมาเล่นละครสักทีนึง
เคนเขาย้ำแล้วก็คอนเฟิร์มนะคะว่ายังได้เห็นอยู่แน่นอนจ้า
เห็นครับเห็นครับยังยังยังทำควบคู่กันไปครับ
จริงจะมีเปิดกล้องเรื่องหนึ่งกับช่องวันนะครับ
เกือบจะเปิดแล้วแล้วก็ไม่ได้เปิดไปอีก

ก็ทุกอย่างก็ delay ไปเรียกว่า delay ไปแล้วกันนะฮะ

มีคนเข้ามาแซวไหมคะว่าพอแบบเคนมาขายต้นไม้แล้วต้นไม้มันแพงขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
ก็มีแซวๆว่าแบบอย่าถ่ายรูปคู่กับอะไร แบบ

เวลาผมถ่ายรูปอะผมคิดอย่างเดียวเลยคือ

แล้วผมแบบอยากจะแชร์ความสวยเนี้ย
ให้ทุกคนได้เห็นจริงๆอะไรเงี้ย อืมนะคะ ค่ะ
เขาบอกว่าคนที่เลี้ยงต้นไม้ได้งามแบบนี้
ต้องเป็นคนที่มือเย็นใจเย็น

ไม่แคคตัสยังเลี้ยงไม่รอดเลยดิฉันน่ะ

ลองดูกันไปเผื่อจะทำรายได้ดีในช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะ